คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า

แล้วก็ล่าสุดแบงค์ชาติออกมาเหมือนจะยอมรับเลย
บอกว่าใกล้แล้วหมดเชื้อเพลิงหมดน้ำมันจริง
ในการที่จะขับเคลื่อนเพื่อพยุงเศรษฐกิจนะครับ
เรื่องของการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจในสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้

ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
ขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีอาจารย์นะครับ
สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่สบคจะแถลง
ที่คุณน้ำแข็งรายงานไปแล้ว
แล้วทำลายสถิติอีกแล้วคือติดเชื้อสองหมื่นกับเก้าร้อย

ตัวเลขผู้เสียชีวิตลดลง
เมื่อวานร้อยแปดสิบวันนี้ร้อยหกสิบ
แต่ผมบอกตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่า
จากนี้ไปตัวเลขที่จะต้องโฟกัสจับตามอง
ไม่ใช่ตัวเลขคนติดเชื้ออย่างเดียวแล้ว
ต้องนอนรักษาตัวในโรงพยาบาล
ซึ่งตัวเลขมาถึงวันนี้เนี่ยสองแสนกว่าแล้วนะครับ

อาการหนักถึง ห้าพัน ราย
ใส่ช่วยท่อหายใจ หนึ่งพัน กว่าราย

คือเราจะหยุดยั้งการติดเชื้อ
ให้มีประสิทธิภาพได้ยังไง

ก็ตัวเลขคนป่วยก็น้อยลง
ตัวเลขคนตายก็น้อยลง
ฉะนั้นกระดุมเม็ดแรกที่ต้องติดให้ถูกก็คือ
การแก้ปัญหาการติดเชื้อ
โดยเฉพาะการติดเชื้อในกลุ่มผู้สูงอายุ

ซึ่งกลุ่มนี้พอติดเชื้อก็อาการหนัก
พอติดแล้วก็นำไปสู่

ที่เสียชีวิตเพราะคนสองกลุ่มนี้

เร่งฉีดวัคซีนในคน
สองกลุ่มนี้ซึ่งอันนี้ก็กำลังดำเนินการกันอย่างเร่งรีบกันอยู่ตอนนี้
ข้อนี้ชัดเจนแล้ว คำตอบข้อที่สองคือการยับยั้งการติดเชื้อใหม่
ให้ตัวเลขติดเชื้อรายวันลดลง กดตัวเลขให้ลดลงให้ได้มากที่สุด
เท่าที่จะทำได้ วิธีการก็ดีที่สุด
ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้และคิดได้คือ หนึ่งให้คนอยู่กับบ้านให้มากที่สุด
ให้คนเดินทางให้น้อยที่สุด ทำให้คนไปเจอกันให้น้อยที่สุด
ให้คนมีกิจกรรมร่วมกันให้น้อยที่สุดเนี่ยฮะก็มีแค่นี้แหละ
ก็คือสูตรของการล็อกดาวน์ ประเด็นคือตอนนี้ผลพวงของการล็อกดาวน์

อันนี้คือความเดือดร้อนทั้งในภาพรวมทั้งเศรษฐกิจและกระทบชีวิตต่อความเป็นอยู่ของ

ชีวิตต่อความเป็นอยู่ของประชาชนทั่วไปหมด
เจ็บกันทั่วไปหมดทั้งแผ่นดิน
ประชาชนทั่วไปหมดเจ็บกันทั่วไปหมดทั้งแผ่นดินเราไม่เคยเห็นคนไทยเราอยากดีมีจนในอดีตเราก็มี

คนไทยเรายากดีมีจนในอดีต เราก็มีข้าวกิน
ไม่มีเงินเราก็มีข้าวกิน
แต่วันนี้มีคนไทยอีก

อยู่ในสภาพไม่มีอะไรจะกิน

เป็นผู้ใช้แรงงานเขาตกงานเพราะ

ไม่มีเงินจะดำรงต่อชีวิตได้ถึงขั้นไม่มีอะไร

บากยากจนที่เข้าไม่ถึงการเยียวยา

ในรูปแบบต่าง

เกิดสภาพประชาชนยื่นมือเข้าดูแลกันเองเยอะเลยครับช่วยเหลือกัน

คนที่อยู่ในซอย เขาเห็นว่าท้ายซอยเป็นชุมชนคนไม่มีกินจะกิน เขาก็ร่วมไม้ร่วมมือกัน ไปซื้อวัตถุดิบมาลงมือทำ แล้วก็แจกจ่าย บริจาคอาหาร แจกจ่ายกันเอง หลายจุดหลายตรอกหลายซอย ที่อยู่กันเป็นชุมชน เวลาไปแจกจ่ายก็ต้องระมัดระวังตัวอย่างนี้ครับ
ซึ่งไม่รู้ว่าจะอุ้มชูดูแลกันอีกนานแค่ไหน เมื่อไหร่เขาจะมีรายได้ทำกับข้าวมาซื้อกินกันเอง ฉะนั้นสภาพที่เห็นในจอเนี่ย คือสภาพที่เกิดขึ้นหลายชุมชนในตอนนี้ทำให้คนได้มีกินอยู่ต่อไปได้ นี่คือในภาพย่อย
ภาพของความเดือดร้อนของประชาชนผู้ยากไร้ แต่ว่าในภาพใหญ่ ภาพของธุรกิจ ท่านจะเห็นหัวข่าวแบบนี้ปรากฏขึ้น ทุกวัน วันนี้ก็มีข่าวนี้กกร.ร้องรัฐบาลให้คุมโควิดก่อนเศรษฐกิจไทยพัง ค้านล็อกดาวน์เพิ่มเติมในทุกรูปแบบ คือที่ล็อกดาวน์กันอยู่เนี่ยถือว่าพอแล้ว
ถ้าล็อกเพิ่มเติมกว่านี้ไม่ไหว
กกรก็คือคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนสามสถาบัน
ก็มีสมาคมธนาคารไทยสภาอุตสาหกรรมสภาหอการค้า
คุณพยงศรีวณิชประธานกรรมการกกร.
ท่านบอกว่าผลการยกระดับและขยายพื้นที่ล็อกดาวน์ครั้งนี้
สร้างความเสียหายแล้วสี่แสนล้านบาท
การเร่งฉีดวัคซีนการตรวจชงรุกด้วยชุดแบกเร่งด่วน
อันนี้ต้องเร่งทำให้มากขึ้น
แล้วไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้
กรกรไม่เห็นด้วยถ้าหากรัฐบาลจะตัดสินใจขยายเวลา
ขยายพื้นที่ในการล็อกดาวน์เพิ่มขึ้นไปอีก
เพราะเขาเห็นว่าที่ล็อกดาวน์กันอยู่นี้ก็เดือดร้อนกันพอแล้ว
แล้วนอกจากจะภาพใหญ่ ความเดือดร้อนทั้งประเทศ
เราก็จะได้เห็นภาพย่อยที่ลงไปดูในจังหวัดใหญ่
จังหวัดที่จะยกมาตัวอย่างเช่นหัวข่าวนี้
เศรษฐกิจเชียงใหม่เจ๊งแล้วเจ็ดหมื่นล้าน
ข่าวนี้มาจากคุณจุลนิตวังวิวัฒน์
เขาเป็นประธานหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่
เขาบอกว่าจากการแพร่ระบาดของโควิดตั้งแต่ช่วงเดือนเมษา
มาจนถึงวันนี้เศรษฐกิจจังหวัดเชียงใหม่ทุกภาคส่วน
ทั้งเรื่องการท่องเที่ยวการค้าและอุตสาหกรรมต่าง
ได้รับความเสียหายแล้วมูลค่ามูลค่ากว่า หกถึงเจ็ด หมื่นล้านบาท
แต่สถานการณ์ยังยืดเยื้อต่อไปอีก
จะทำให้มูลค่าเสียหายทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนี่ที่เชียงใหม่
แล้วหลายจังหวัดตอนนี้เขาก็ร้องกันครับ
คือเขาแคลงใจว่าในการประกาศล็อกดาวน์เพิ่มพื้นที่สีแดงเข้มเนี่ย
ล็อกดาวน์ทั้งจังหวัด ทั้งทั้งที่บางจังหวัดเนี่ย
มีโควิดระบาดเพียงจุดเล็กในหมู่บ้าน
หมู่บ้านเท่านั้นนะครับแต่เวลาประกาศล็อกดาวน์
ประกาศล็อกดาวน์ทั้งจังหวัด ร้านอาหารการกิน
ร้านขายอาหารโดนกันหมดทั้งจังหวัด ทั้งทั้งเนี่ยที่ในอำเภอนั้นเนี่ย
ไม่มีคนติดแม้แต่คนเดียวก็โดนด้วย ลำบากกันไปหมด
คืออันนี้ก็ต้องมองกันคนละมุมและพยายามจะเข้าใจทุกมุมมองแหละครับ
คือมุมมองจากประชาชนเขามองว่าเออโควิดระบาดเพียงหมู่บ้านสองหมู่บ้าน
จุดสองจุดทำไมต้องล็อกดาวน์กันไปทั้งจังหวัด
ในหลายอำเภอที่ไม่มีคนติดเชื้อก็โดนเข้าไปด้วยทำมาหากินกันลำบาก
แต่มุมของสบค เขาก็ถามว่าเอาแล้วจะรอให้มันลามไปทั้งจังหวัดก่อนเหรอ
ถึงจะล็อกดาวน์ อันนี้ครับ แต่ว่าสุดท้าย
ความคิดมันจะบรรจบกันตรงที่ว่า ประชาชนต้องยอมเจ็บ
เพราะว่าไม่มีทางเลือก เจ็บแล้วแต่ขอให้มันจบ
เสร็จแล้วขอให้ตัวเลขของการติดเชื้อมันดีขึ้น ตัวเลขคนป่วยลดลง
ตัวเลขคนตายลดลง เจ็บแล้วขอให้จบ
คำตอบทั้งหมดมันอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงประสิทธิภาพ
ของรัฐบาลและสบคว่าต้นทุนของการล็อกดาวน์
ที่ประชาชนเดือดร้อน มันจะได้ผลคุ้มค่าไหมครับ
นี่คือคำถามปิดท้ายขีดเส้นใต้วันนี้ครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ ค่ะ